งั้นจะพาคุณผู้ชมไปทานอีกหนึ่งเมนูของดีของโคราช

ไข่พำว่ากันว่าขายดิบขายดีสร้างรายได้มากมาย
แต่จะเอามาทำเมนูอะไรติดตามในช่วงตลอด กิน ตลอด กิน
โอ้แซ่บคากแซ่บอีหลีกระดอกกระเดีย
เดี๋ยวนะไอ้เขียวเนี่ยชาเขียวป่ะเหอะ

ผำเป็นพืชน้ำชนิดหนึ่งของภาคอีสาน

ย้ำว่ามันจะเกิดได้ก็ต้องเป็นท้องน้ำเป็นแม่น้ำลำคลองที่สะอาดเท่านั้น
สิ่งที่เขาเอามาทำก็คือทำเป็นแกงไข่ผำค่ะถามว่าเออแล้วรสชาติมันจะยังไงอะ
เขาบอกว่ามันจะคล้ายกับกินไข่ปลา
กรึบหนึบลื่นนิดนึงเหมือนไข่ปลาผสมสาหร่ายแบบนั้นนะคะ
จะได้สารอาหารที่มีประโยชน์อย่างโปรตีนมีโปรตีนสูงมากต้านอนุมูลอิสระได้ด้วย
เนี่ยเอามาทำเป็นเมนูอาหารที่น่าทานมากจริง
อย่างชาวตำบลหินดาดอำเภอห้วยแถลงจังหวัดนครราชศรีมาท่านนี้คือคุณบุษบาม้วนสูงเนินนะคะ
เป็นเกษตรกรบ้านปรางบอกว่าตอนนี้หันมาเพาะเลี้ยงไข่ผำเป็นอาชีพเสริม
คือต่อยอดจากการทำเกษตรผสมผสานในพื้นที่สี่ไร่เขาทำแบบอินซีอยู่แล้วนะคะ
ทำให้โดยธรรมชาติเนี่ยมันอุดมสมบูรณ์แล้วก็ไม่มีสารพิษ
พอไม่มีสารพิษมันก็เลยมีไข่ผำเนี่ยเกิดขึ้นกระจายคลุมเหนือผิวน้ำเป็นแพร่แบบนี้ค่ะ
เวลาจะเก็บทีเนี่ยก็ต้องเอาสวิงมาช้อนไปตักขึ้นมาแบบนี้นะได้เยอะเลย
ทำความสะอาดก่อนที่จะนำไปปรุงหรือเอาไปขายต่อไป
คุณบุษบาบอกว่าเดี๋ยวจะนำไข่ผำไปขายที่ตลาด

สามสิบถึงสี่สิบบาทขายไม่แพงค่ะไอ้ที่ขายไม่แพงแบบนี้แหละ

ขายได้เฉลี่ยนะคะเดือนเดือนหนึ่งโอ้โห

แล้วบอกแทบไม่ต้องลงทุนอะไรเลยค่ะนะคะ

ซึ่งเขาบอกว่าใช้เวลาแค่สองสัปดาห์เท่านั้นเองก็สามารถทำเงินได้แล้ว
วิธีการเพาะเลี้ยงก็ไม่ได้ยาก

ใช่ค่ะเพราะว่าก็เป็นที่นิยมแหละ
โดยเฉพาะเมนูอาหารแกงป่าของภาคอีสานเนี่ย

เก็บกันให้ถูกเก็บกันให้ดีนะจ๊

เป็นเมนูอาหารขึ้นชื่อเอาไปแปรรูปสร้าง

และที่สำคัญเห็นแบบนี้ไม่ต้องกลัวว่ามันสะอาดหรือเปล่า
ไข่พำจะขึ้นในแหล่งน้ำที่สะอาดเท่านั้น
ย้ำกันตรงนี้เลยนะ จอกแหน่ในที่ที่สกปรก ใช่แล้ว แล้วจอกแหน่